ไปดูภาพเป็นภาพที่ได้มาจากกล้องหน้ารถนะคะ
คันที่มาชนเขาเนี่ยค่ะออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่สิงหาคมยังเงียบหายอยู่เลยนะคะ
แล้วก็มีรถได้รับความเสียหายตั้งสามคันไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
เนี่ยเสียงคนที่นั่งในรถที่ถูกชนเขากรี๊ดเลยอะ
คือมันน่าตกใจมากนะอยู่ดีเสียหลักหมุนมาพุ่งชนอย่างนี้
เขาก็อยู่ข้างทางเฉย

รอมาหลายวันแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนสี่สิบนาทีสี่สิงหาคม
คุณชนทีเดียวสามคันแล้วรู้ไหมว่ามีคนอยู่ในรถคันที่คุณฟาดเข้ามาด้วย
ตอนนี้ต้องหาหมอนอนไม่หลับอย่าไร้ความรับผิดชอบ
ขับรถได้แล้วแสดงว่าคุณโตแล้วอย่าโตแต่ตัวความคิดควรโตตามไปด้วย
นี่ นี่บอกว่ารออยู่นะ นี่มุมนี้
ยิ่งหนียิ่งไม่จบนะมีแฮชแท็กชนแล้วหนี
แสดงว่าคันอื่นเขาได้รับผลกระทบไปอีกด้วยเป็นสามคัน

อืม นี่ตัวเองก็ก็หนักนะแสดงว่าขับหนีไปเลย

เมื่อคลิปถูกโพสต์ลงในสังคมออนไลน์นะครับ
มีคนที่ใช้เฟซบุ๊กมาโพสต์คลิปกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุอย่างที่ท่านเห็นนะฮะ

ตอนนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
เพื่อเรียกร้องให้มาแสดงความรับผิดชอบ